คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการปราบปรามการค้ามนุษย์กันบ้างนะฮะ
ตำรวจไปบุกจับเลยนะคุณนะ
ไปบุกจับทั้งแม่เล้า
แล้วก็คนที่ซื้อบริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่เป็นช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

บุกเข้าจับกลุ่มผู้ซื้อประเวณีเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งแน่นอนการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการขยายผล
จากที่ก่อนหน้านี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับทางเจ้าหน้าที่ของเชียงใหม่เนี่ยได้จับกลุ่มตัวแม่เล้าคือนางสาวสุดาลักษณ์สุขแยงหรือว่าแม่เล้าจุ๊บแจงอายุ ยี่สิบเก้า ปีกับพวกในความผิดฐานค้ามนุษย์
โดยการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี
เป็นการกระทำแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
พอจับแม่เล้าได้แล้วก็ต้องขยายผลไงคุณ
สอบสวนพบว่าผู้ซื้อประเวณีส่วนใหญ่เป็นชายสูงอายุคุณ
มีทั้งพ่อค้านักธุรกิจผู้รับเหมาข้าราชการบำนานในพื้นที่
โดยมีพฤติกรรมซื้อบริการทางเพศเด็กซ้ำ
บางครั้งซื้อบริการเด็กพร้อมกันสองคนเลยคุณ
เพื่อไปมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่นะครับ
โดยวิธีการก็จะติดต่อมาอย่างแม่เล้าให้จัดหาเด็กสาวให้
เพื่อจะมีเพศสัมพันธ์และให้ค่าตอบแทนครั้งละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
แล้วก็นัดหมายให้แม่เล้านำตัวเด็กสาวมาส่งยังโรงแรมต่าง
ถามว่าแม่เล้าได้ค่าในหน้าไหมได้อยู่แล้วนะฮะ
ได้ครึ่งหนึ่งเลยคุณร้อยละห้าสิบจากค่าบริการนะครับ
ถ้าเด็กได้พันแม่เราก็หักไปละห้าร้อยนะฮะ
ถ้าเด็กได้ สองพัน แม่เราก็หักไปพันหนึ่งแล้ว
ตำรวจนะครับรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกจับกลุ่มแม่เล้าได้แล้ว
ก็เลยตามต่อในการจับกลุ่มผู้ใช้บริการ หก รายนี้
ซึ่งทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
พรากแล้วก็พาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบีดามันดา
ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่ออนาจารย์
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
นอกจากนี้คือทางเจ้าหน้าที่บอกนะคุณนะ
ยังมีผู้ซื้อประเวณีรายอื่นอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน

เพราะแม่เล้าที่จับได้ก่อนหน้านั้น ส่งเด็กเยอะ ค่ะ
ส่งไปให้หลายคนมีลูกค้าเยอะนะฮะ
ขณะเดียวกันยังมีการเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาอีกหนึ่งคดีนะครับ
ก็เป็นการจับกลุ่มตัวพ่อเล้าที่ชักจูงเด็กชายเร่ร่อน
โดยพ่อเล้ารายนี้จะเก็บ หักค่าในหน้าคุณ
หักค่าตอบแทนทั้งหมดเลย
และแบ่งให้เด็กเฉพาะค่าขนมกับค่าเอาไปเล่นเกมเท่านั้น
ล่อเด็กให้มาขายบริการเป็นเด็กชายนะฮะ

ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าสำหรับเครือข่ายค้ามนุษย์เหล่านี้
ทางตำรวจได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมมานานแล้ว
และขณะนี้ตำรวจได้ทราบตัวผู้กระทำผิดหมดแล้วนะครับ
เตรียมจะขยายผลไปหาเครือข่ายค้ามนุษย์
ทั้งค้าเด็กหญิงและเด็กชายรวมไปถึงผู้ซื้อบริการ

ผู้การภาคห้าเปิดเผยว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ผู้ซื้อบริการที่อยู่ในวงการสงฆ์
วงการผ้าเหลืองก็ซื้อบริการเด็กเหล่านี้
มีทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูน
ตอนนี้ผู้การภาคห้ากำลังให้ทีมสืบสวนสอบสวนต่อนะ
แต่บอกว่ามีหลักฐานอยู่ในมือแล้วคุณน่าตกใจไหมล่ะ